เรื่องนี้ค่ะหัวอกคนเป็นแม่สงสารสงสารลูก

คือลูกชายไปหาหมอด้วยอาการที่แบบมีไข้ไอแล้วก็ท้องเสีย
ทีนี้พอไปถึงหมอมีการเจาะให้น้ำเกลือคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามือของน้องทำไมทั้งมือทั้งนิ้วเนี่ย
ดูสิ เด็กสี่เดือนสภาพเป็นแบบนี้มันบวมขึ้นมาค่ะ
มันบวมแล้วเหมือนแห้งเกลอะกรังเหมือนหนังลอกอะไรหรือเปล่า

นี่ไงแพ้อะไรหรือเปล่า แม่ก็สงสัยค่ะ ครับ
โรงพยาบาลเขาจะชี้แจงว่าไงต้องฟังข่าวนี้นะ
คุณแม่เอารูปลูกมาโพสต์บอกว่าการรักษาพยาบาล
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุดรเนี่ยนะเออที่อุบลขออภัยคุณผู้ชมที่อุบล
ซึ่งคุณแม่เนี่ยพาลูกไปรักษาตอนแรกไปเลยด้วยอาการมีไข้ไอท้องเสีย
แต่ทำไมมือลูกเป็นแบบนี้เพราะว่าหมอให้นอนที่โรงพยาบาลใช่ไหม
แล้วมันมาจากการที่พยาบาลเจาะเข็มให้น้ำเกลือ
แม่พยายามทวงถามแล้วนะคะว่าเอ๊ะอาการลูกฉันเป็นอะไร
หมอบอกว่าแพ้ผ้าก๊อสอุ้ยแพ้ผ้าก๊อสแล้วมันขนาดนี้เลยเหรอ
แม่บอกว่าโหยไม่ไหวอะถ้าเกิดให้อยู่โรงพยาบาลนี้ต่อนี่
ขอพาลูกไปโรงพยาบาลอื่นดีกว่า
ลองดูคลิปก่อนไหมอันที่แม่เด็กโพสต์ค่ะ
เพราะว่าถือว่าหมอสะเพร่า
หมอคนผู้หญิงเมื่อวันนี้ เสียมาบอกว่าไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรบ่ได้ หมอมันหมอมันหมอผมสั่นหมอเมื่อวานนี้
ก็เลยบ่เถียง ทั้งสองข้าง ข้างในแฮ่งบวมบักใหญ่เป็นโพรงเลย
เห็นไหมแม่บอกก็บ่อยากเถียงหมอนะ
คือเนี่ยค่ะนักข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ด้วยนะ
คุณแม่อภิญญาคุณแม่เล่าให้ฟัง
ก็ว่าน้องน่ะไปรักษาอาการ
อย่างที่บอกมีไข้ไอท้องเสียที่โรงพยาบาลเขมราช
หมอเขาก็ตรวจดูไงปรากฏว่าอุ้ย
แม่เม็ดเลือดขาวน้องเยอะอันนี้แปลว่าน้องติดเชื้อ

นอนรักษาตัวแล้วเดี๋ยวต้องมีการให้น้ำเกลือหน่อย
พอเจาะให้น้ำเกลือให้มันลดลง
แต่แม่บอกว่าอ้าวไข้มันลงก็จริง
แต่ทำไมมือนิ้วบวมแล้วเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกว่า
เหมือนกับไปลอกเหมือนกับผิวหนังแตก
เป็นแผลแบบผู้พองอักเสบบวมแดงเนี่ย

มันมีกลิ่นคาวเหมือนกับกลิ่นน้ำหนอง

มือลูกเป็นแบบนี้ถอดน้ำเกลือออกได้ไหม
พยาบาลก็เอาผ้าก๊อสมาปิดแผลให้

หมอบอกว่าคุณแม่ลูกไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ลูกแค่แพ้ผ้าก๊อสเดี๋ยวล้างแผลทายาเดี๋ยวก็หายนะ
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วมั้ง

ตอนที่แบบเจาะให้น้ำเกลือมือลูกบวมแบบนี้
แม่ก็เลยบอกว่าไม่เอาละย้ายดีกว่า
ไปโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์อุบลดีกว่า

ให้แม่เซ็นหนังสือว่าจะปฏิเสธการรักษาที่นี่

ไม่อยากให้แม่เอาเรื่องเพราะว่าโรงพยาบาลเอง

ไม่ต้องเจรจาไม่ต้องเยียวยาอะไรอย่าง
อย่างเดียวที่แม่ต้องการทำคือดำเนินคดี
กับทีมหมอที่รักษาลูกของแม่เนี่ย
ทำให้ลูกแม่มีอาการหนักขึ้นแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าที่มันเป็นหนักเพราะว่าเป็นเพราะเขาแทงเข็มน้ำเกลือ

มือก็เลย แบบ แดงผู้พองอักเสบค่ะ
ร้องก็คืออยากให้เขาดูแลรักษาคนไข้ให้ดีกว่านี้ค่ะ

เราแจ้งเขาไปแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจไม่มาดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขอยอมรับผิดไม่ขอแก้ตัวอะไรค่ะ
แต่ว่าเขาก็แบบ อยากให้แบบขอไก่เกลี่ยกันได้ไหมเขาบอกกับเรา
ไม่ไกลเกลี่ยแม่ยืนยันคำเดียวเลยว่าไม่ไกลเกลี่ยค่ะ
ทีนี้ฟังฝั่งคุณแม่ไปแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องให้ฟังทั้งสองฝ่ายแหละคุณผู้ชม
อยากรู้ใช่ไหมว่าโรงพยาบาลเขมราชจะมีการชี้แจงว่ายังไง

บอกว่าเด็กชายวัยสี่เดือนมารักษามีไข้ไอถ่ายเหลว

หมอก็เลยเจาะเลือดแล้วก็เก็บอุจจาระน้องมาตรวจ
ปรากฏว่าพอตรวจมาเสร็จแล้วปุ๊บผลตรวจคือน้องติดเชื้อในลำไส้
ก็เลยแนะนำว่าคุณแม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่ต้องเปลี่ยนนมนะ
รวมถึงอาการไข้ของน้องก็ลดลงด้วย
แต่พอวันที่สิบแปดเมษาแม่บอกว่ามือลูกบวมแล้วติดเชื้อมีหนอง
ตรงนี้ค่ะที่คุณแม่บอกไงบอกว่าอาการคือเหมือนมีกลิ่น
กลิ่นคาวคล้ายกับน้ำหนอง

แล้วทางโรงพยาบาลยืนยันบอกว่าโรงพยาบาลตรวจอาการทำแผลให้เด็กแล้ว
เด็กมือบวมแดงนิดหน่อยมีแผลถลอกตามแนวผ้าก๊อส
อันนั้นน่ะมันไม่ใช่น้ำหนองอย่างที่คุณแม่เข้าใจว่ามันมีกลิ่นคาวเหมือนน้ำหนอง
แต่มันเป็นน้ำเหลืองซึม
คือถ้าเกิดเป็นน้ำหนองเนี่ยคุณผู้ชมมันคือติดเชื้อ
แล้วถามว่าอาการมันเกิดจากอะไรล่ะถามทางโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็ยังบอกเหมือนเดิมนะคะว่าน่าจะเกิดจากการแพ้ผ้าก๊อส
โอ้แต่แม่บอกว่าไม่เอาอะยังไงก็ไม่ให้รักษาต่อที่นี่แล้ว
ไม่คุยไม่เคลียร์ยังไงก็จะดำเนินคดีแล้วจะขอเอาลูกไปรักษาที่อื่นนะคะ